เอามาดูตัวเลขภาพรวมจากการแถลงข่าวเมื่อวานนี้กันก่อนนะคะ
หลายคนติดตามไม่ว่าจะเป็นยอดตัวเลขที่มันเพิ่มขึ้น
ผู้ติดเชื้อผู้เสียชีวิตและก็คนที่รักษาหายแล้วกลับบ้านได้แล้วเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้ประเทศไทยค่ะผู้ป่วยรายใหม่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดรายค่ะ
แบ่งเป็นกลุ่มดังนี้นะคะเป็นผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยเดิม
หรือไปในสถานที่ที่มีการพบผู้ป่วยก่อนหน้านี้ หกสิบสอง ราย
แบ่งเป็นสนามมวยสี่รายสถานบันเทิงสิบเอ็ดราย
ผู้ป่วยที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยยืนยันไปก่อนหน้านี้ สี่สิบเจ็ด ราย
ผ่านมามากกว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วคุณผู้ชมก็ยังเห็นนะคะ
กลุ่มที่ติดเชื้อจากสถานที่เดิมเดิมเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ
ข้อมูลนี้เน้นย้ำกลับไปใครที่เดินทางไปชมมวยหกมีนาคม
รวมถึงใครที่เป็นผู้ใกล้ชิดอย่าลืมนะคะกักตัวเอง
ติดตามอาการของตัวเองถ้ามีอาการแล้วเกิดความสงสัยไปพบแพทย์ค่ะ
ส่วนผู้ป่วยรายใหม่ สี่สิบเก้า รายนะคะ แบ่งเป็นกลุ่มที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ ยี่สิบสาม ราย
ทำงานในสถานที่แออัดหรือใกล้ชิดต่างชาติ เก้า ราย
บุคลากรทางการแพทย์ค่ะนี่เป็นข้อมูลที่น่าตกใจนะคะ
เมื่อวานนี้ประกาศว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นซึ่งเป็นบุคลากรทางการแพทย์สามราย
บุคคลที่ไปในสถานที่ชุมชน หก รายและรายอื่นๆรอสอบสวนโรค แปด รายด้วยกัน
ในจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะเมื่อวานี้ในการแถลงข่าวมีการโชว์กราฟให้ดูค่ะ
ก่อนหน้านี้ได้ข้อมูลว่าโควิด สิบเก้า เขาจะเล่นงานกลุ่มผู้สูงอายุ
แต่ทีนี้ค่ะกลุ่มคนที่ติดเชื้อในประเทศไทยนะคะมากที่สุดมากระจุกตัวอยู่ที่กลุ่มผู้ที่มีอายุ ยี่สิบถึงห้าสิบเก้า ปี
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะคุณผู้ชมดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตเมื่อวานี้ประกาศเพิ่มขึ้นหนึ่งรายก็คือนักดนตรีที่เป็นชาวจังหวัดมหาสารคาม
ออภัยนะคะ ไปเสียชีวิตที่มหาสารคามแต่ว่าเป็นคนบุรีรัมย์นะคะ
อย่างไรก็ตามมีข้อมูลที่ทำให้เราใจชื้นขึ้นได้นิดนึง
ก็คือคนที่รักษาหายแล้วและอนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว
มีจำนวน สองร้อยสิบห้า รายค่ะ ยอดรวมตอนนี้ผู้ป่วยสะสมในไทยนะคะ
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด รายกลับบ้านได้แล้วทั้งหมดนะคะ
สามร้อยสี่สิบสอง รายอยู่ในโรงพยาบาลรักษาอยู่เลย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ราย
แหมมันเพิ่มขึ้นเรื่อยเลยนะคะในจำนวนนี้เป็นผู้ป่วยอาการหนักถึงยี่สิบสามราย
คำว่าหนักก็คือต้องใช้เครื่องช่วยหายใจมีผู้ป่วยเสียชีวิตสะสมในประเทศไทยตอนนี้รวมทั้งหมดสิบรายค่ะ
มาดูข้อมูลนะคะเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตรายที่สิบ
ซึ่งมีการแถลงอย่างเป็นทางการไปเมื่อวานนี้นะคะ เป็นรายแรกและรายเดียวด้วยของจังหวัดมหาสารคามนะคะ
แต่เป็นชาวบุรีรำค่ะอายุสี่สิบแปดปีทำงานเป็นนักดนตรีผับต่างในกรุงเทพนี่แหละ
ซึ่งแต่ละคืนก็จะต้องเวียนไปเล่นหลายที่ไม่ว่าจะเป็นแถวสิริราชแถวปิ่นเกล้า
หลังจากนั้นมีอาการป่วยก็เลยตัดสินใจเดินทางกลับบ้านนะคะ
จากกรุงเทพมหานครไปที่บุรีรำหลายครั้งค่ะซึ่งช่วงนี้เองนี่แหละนะคะ
ไม่แน่ใจว่าได้แพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ไปให้ใครบ้างแล้ว และหลังจากนั้น ยี่สิบเอ็ด มีนาคมค่ะ
เดินทางไปที่บุรีรำไปที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย ขออภัยนะคะ
เดินทางจากบุรีรัมย์ไปที่พยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคามซึ่งทำตามคำแนะนำของพี่สาวนะคะ
บอกว่ามาอยู่ที่นี่เถอะบ้านไม่มีใครอยู่นะคะแล้วก็ปลอดภัยด้วย
เมื่อเดินทางถึงค่ะยังไม่ได้มีอาการเจ็บป่วยใด
ใช้ชีวิตตามปกติจนกระทั่งยี่สิบหกมีนาคม
อาการชัดเจนเลยค่ะมีอาการปวดท้อง
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่นะคะซึ่งเป็นอสมในพื้นที่
เขาโทรหนึ่งหกหกเก้าค่ะแจ้งให้โรงพยาบาลพยักษภูมิพิสัยมหาสารคาม
มารับตัวผู้ป่วยรายนี้ซึ่งมีอาการปวดท้องร่วมด้วย
แล้วก็มีไข้ไอเจ็บคอมีเสมหะหายใจหอบเหนื่อย
เอาไปโรงพยาบาลค่ะหลังจากนั้นมีการสอบถามเกี่ยวกับโรคประจำตัว
ปรากฏว่ามีหลายโรคเลยนะคะเบาหวานมะเร็งลำไส้
ซึ่งมีการผ่าตัดไปแล้วให้เคมีบำบัดครบไปแล้ว
นอกจากนี้มีอาการไวรัสตับอักเสบด้วย แพทย์ที่โรงพยาบาลพยัคฆภูมิพิสัย
ซึ่งเป็นคนรับผู้ป่วยโรงพยาบาลรับผู้ป่วยรายนี้รายแรก
ซาเรย์ปอดค่ะพบว่าปอดติดเชื้อทั้งสองข้างเลย
และมีอาการปอดบวมด้วยจึงทำการเพาะเชื้อ
ต่อมามีอาการหอบมากขึ้นต้องส่งตัวต่อค่ะ
ไปที่โรงพยาบาลมหาสารคามไข้ก็สูงขึ้น
อาการก็ยิ่งหนักมากขึ้นจนต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
และช่วงนี้นะคะการตรวจโรคพบแล้วนะคะ
ว่าติดโควิดสิบเก้ารักษาตัวเพียงแค่ประมาณห้าวันเท่านั้น
เสียชีวิตในช่วงเช้าของวันที่สามสิบมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
รายนี้เป็นรายล่าสุดที่มีการแถลงเพิ่มเติมเมื่อวานนี้
เพราะฉะนั้นนะคะประชาชนที่อยู่ในพื้นที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะคะ
รวมถึงพื้นที่ต่างในจังหวัดบุรีรำนะคะ

ว่าผู้ชายคนนี้ที่เสียชีวิตรายล่าสุดเดินทางไปที่ไหนอย่างไรบ้างเนี่ยนะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้
เป็นข่าวเศร้านะคะพบเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งราย
รอการแถลงยืนยันในวันนี้นะคะ
สำนักงานสาธารณสุขยาลาค่ะออกประกาศฉบับที่สี่
แจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
รายที่สองของจังหวัดยะลาค่ะ
รายนี้ตอนนี้ยังไม่ได้นับรวมในตัวเลขของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ

ตัวเลขผู้เสียชีวิตของประเทศไทยจะเพิ่มขึ้นเป็นสิบเอ็ดรายค่ะ
ผู้ชายคนนี้ที่เสียชีวิตล่าสุดนี้นะคะอายุเจ็ดสิบเก้าปี
มีอาชีพเป็นพ่อบ้านนับถือศาสนาอิสลาม
อาศัยอยู่ในตำบลบางโงยซีแนอำเภอยหาจังหวัดยาลาค่ะ
มีโรคประจำตัวหลายโรคไตวายเรื้อรังและเบาหวานนะคะ
ส่วนไทม์ไลน์ของผู้เสียชีวิตรายนี้นะคะ
ญาติให้ข้อมูลว่าแรกเริ่มเลยคือเดินทางไปร่วมงานแต่งงานที่มาเลเซีย

หลังจากนั้นกลับมาประเทศไทยเริ่มมีอาการป่วยคือผ่านไปแล้วหลายวันนะคะ
ช่วงที่ระยะที่เชื้อมันอยู่ในตัวเนี่ยนะคะ
เริ่มมีอาการป่วย ยี่สิบเอ็ด มีนาคม
อาการที่เริ่มป่วยคืออ่อนเพลียปวดเมื่อยตามร่างกาย
วกไปอีกสามวันค่ะยี่สิบสามมีนาคมไข้มาแล้วค่ะ
เข้ารับการรักษาครั้งแรกที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชยหา
แต่อันนี้สำคัญมากนะคะ
ผู้ป่วยไม่ให้ประวัติแก่ทีมแพทย์ว่าเดินทางกลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยง
ตอนนี้ถามว่าประเทศกลุ่มเสี่ยงคืออะไร
ประเทศกลุ่มเสี่ยงก็คือมีการแพร่ระบาด
ไม่ว่าจะมากจะน้อยถือว่าเป็นประเทศกลุ่มเสี่ยงทั้งนั้นนะคะ
แพทย์ก็ดูอาการเบื้องต้นเป็นไข้ให้ยา
แล้วให้กลับไปรักษาตัวที่บ้านช่วงนี้แหละ
เป็นช่วงที่นำเชื้อที่อยู่ในตัวไปแพร่ระบาดให้กับคนอื่นนะคะ
บวกไปอีกเจ็ดวันค่ะอาการไม่ดีขึ้น
จนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมต้องกลับมาที่โรงพยาบาลอีกครั้ง
เพราะไข้สูง สามสิบเก้าจุดหนึ่ง องศานะคะ
แล้วก็ถูกส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลยะลาวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน
หลายวันผ่านไปค่ะ ยี่สิบแปด เมษายนถึงจะตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบ
และหลังจากนั้นเสียชีวิต สามสิบเอ็ด มีนาคมก็คือช่วงเมื่อวานนี้
ในเวลาแปดนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ
ฟังมาแบบนี้แล้วคนในครอบครัวเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยนะคะ
ตอนนี้คนในครอบครัวที่อยู่ใกล้ชิดหลายวัน
ภรรยาและหลานไปตรวจโรคแล้วนะคะ
รอผลตรวจว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าหรือไม่
และในช่วงที่ผู้ชายคนนี้ป่วยมีคนเดินทางไปเยี่ยมตลอดเลยนะคะ
และเจ้าหน้าที่ก็เลยส่งข้อมูลย้อนกลับไปว่าคนที่ไปเยี่ยมผู้ชายคนนี้
จะต้องกักตัวรอดูอาการเป็นเวลา
ขออภัยนะคะมีอยู่ห้าคนด้วยกันซึ่งจะต้องกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วัน
นี่คือข้อมูลภาพรวมทั้งหมดนะคะ
ผู้ติดเชื้อยอดผู้เสียชีวิตและคนที่รักษาหายค่ะ